คุณผู้ชมฮะนี่ชายวัยห้าสิบแปดปีนะฮะเคยติดคุก
และติดคุกมาตั้งสิบหกปี ข้อหาค้ายาเสพติด ติดนานนะ
ทีนี้ครับออกจากคุกมาปรากฏว่ากลับไปทำพฤติกรรมแบบเดิม
ก็คือค้ายาเสพติดอีกทีนี้ก็ไปไม่รอดฮะถูกตำรวจจับได้นะครับ
ครับ ผมก็ต้อง รื้อได้เลยครับไม่มีแล้วครับ ผมก็มีแค่นี้นะครับผมก็ทำผัก จำนวนก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
ของเป้แค่นั้นเอง เราก็ไม่รู้นะ
เป็นยาบ้าหรือยาไม่รู้ครับแต่รู้ว่าของเต้
หนึ่ง ครับ ครับแค่นั้นเอง ของเป้หนึ่ง รู้เป็นยาเสพติดแค่เป้หนึ่ง เป็นยาอะไร
ไม่รู้เลยรู้อย่างเดียวว่าเป็นยาเสพติดครับ เออนะครับเนี่ย
เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสกัดกั้นยาเสพติด
ตำรวจภูทรภาคห้านะครับเข้าจับกลุ่มตัวนายแจ้งโตกำแพง
อายุห้าสิบแปดปีชาวตำบลบึงพระอำเภอเมืองพิศนุโลกจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ขณะที่เขาขับรถกระบะตอนเดียวเสริมโครงเหล็กบรรทุกด้านหลัง
ี่ห้อโตยาต้าสีเทาหมายเลขทะเบียนระยองนะฮะ
บรรทุกยาไอซ์มาประมาณยี่สิบกิโลกรัม
แล้วก็ต้องถูกจับแล้วครับเพราะเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเจอหลักฐานชัดเจนนะฮะ
ถูกจับในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เมดแอมเฟตามีนหรือไอซ์ไว้ในครอบครอง

เพื่อจำหน่ายด้วยนะก็จะโทษหนักนะฮะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสกัดกั้นยาเสพติดชุดนี้ได้รับแจ้งจากสายลับ
ว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่
โดยใช้รถกระบะบรรทุกพืชผลทางการเกษตร
เป็นรถเสริมโครงเหล็กสีเทา

ทีนี้ครับก็มีการออกตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
จากนั้นก็เลยพบรถคันนี้นะฮะ

ตรงตามที่สายลับแจ้งมาเลย

ถนนผลโยธินสายเชียงรายพยาว
แล้วก็ลักษณะคนขับมีพิรุษนะครับ

ขับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดพยาว

ด่านตรวจยาเสพติดปูแกงจังหวัดเชียงราย

ซึ่งการตรวจค้นพบกระเป๋าเป้สีดำ
ต้องสงสัยบริเวณกระบะท้ายรถ
โดยมีผ้ายางสีดำคลุมเอาไว้อำพราง
ก็เลยเปิดกระเป๋าเป้ดังกล่าวดู
พบว่าภายในบรรจุถุงดำพันด้วยเทปใส
แกะถุงดำที่ถูกพันด้วยเทปใสเนี่ย
แกะออกมาพบว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
หรือว่ายาไอซ์น้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัม
จนมุมสิครับนายแจ้งโตกำแพงคนขับรถนะฮะ
ซึ่งประวัติของคนขับรถรายนี้นายแจ้งเนี่ยนะฮะ
พบว่าเคยถูกจำคุกที่เรือนจำจังหวัดพิศนุโลก
ในคดีเกี่ยวกับพรบยาเสพติดให้โทษนะครับ
ก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายเลยนะ
จำหน่ายยาเสพติดนะครับ
ถูกจับกลุ่มตั้งแต่อายุ สามสิบเจ็ด ปีคุณ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีสิบหกปีคือจำคุกสิบหกปี
เพิ่งจะพ้นโทษออกมา ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า
พ้นโทษมาสามปีแล้วเออขออภัยห้าปีแล้ว
แต่สุดท้ายนะฮะหวนกลับมาทำลักษณะเดิมอีก

ก็ได้นำตัวผู้ต้องหามาสืบสวนขยายผล
เครือข่ายยาเสพติดที่ตำรวจภูธรภาคห้าต่อไปนะครับ